คุณผู้ชมไปดูช่วงนี้เลือกตั้งถูกไหมไปที่ไหนเราก็จะเห็นป้ายหาเสียงเลือกตั้งกันเยอะแยะ ครับ
แม้แต่ร้านขายแบตเตอรี่ร้านนี้เขาก็มีป้ายหาเสียงเป็นของตัวเอง
เออเอาสิเอาสิเห็นไหมเห็นป้ายหาเสียงเยอะแยะเลยนะ เป็นปกติช่วงนี้จะเลือกตั้ง
แล้วก็ดูเอานโยบายของพักไหนถูกอกถูกใจก็ลองพิจารณากันดู
แล้วไปเจอเจอตรงเนี้ยจุดสามแยกสัญญาณไฟจราจรคุณดู
ป้ายเห็นไหมมีป้ายสีสีฟ้าสีแดงและสีเหลือง
เหลืองนี่แปลกๆนะ นั่นน่ะสิอะคุณลองอ่านสิ พักนี้ เดี๋ยวดูสิ หนีแบตเตอรี่เหรอ
ดูชื่อพัก พักนี้สตาร์ทติดง่าย คุณชื่อพักก่อน ชื่อก็สะดุดหูแล้วไหม
เออมันยังไงกันแน่พอมาดูดีๆอ่านรายละเอียดป้ายหรืออ่านนโยบายเขา
ถึงรู้ว่าป้ายเหลืองเนี่ยเป็นป้ายโฆษณาร้านแบตเตอรี่
อ้าวทำเนียนนี่ นะ เอ อแล้วก็ไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับป้ายหาเสียงของนักการเมืองเขาจริงๆปฏิโท

เออก็ไม่รู้พักไหนอะแต่พักนี้เขาสตาร์ทติดง่าย

มันอยู่ไหนล่ะตามไปหาเจ้าของร้านกันหน่อย
คุณโจค่ะคุณดิษยศรไตรตินวัยค่ะ
บอกว่าช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งใช่ไหมล่ะ
ก็มีการหาเสียงกันมากมายเขาก็เลยถือโอกาสนี้แหละ
แคมเปญโปรโมทชื่อร้านและสินค้าไปเลย
รวมทั้งจัดขบวนถือป้ายโปรโมทชื่อร้านไปตามสถานที่ต่างๆ
อย่างเช่นตลาดนัดย่านชุมชนกันด้วยคุณดู
ทำเป็นเหมือน เป็นเหมือนการเลือกตั้งอะไปหาเสียงตามที่ต่างๆอะ จริงจังเลยอะ
ถ้าถ้าไม่สังเกตให้ดีนึกว่านักการเมืองเหมือนกันนะ

แล้วปรากฏว่าลูกค้าเห็นก็ตอบรับเป็นอย่างดี
ประสงค์เรื่องของการโปรโมทร้านอย่างเดียว
พี่โจเนี่ยเขายังอยากจะเชิญชวนประชาชน
ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ

ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว

เอออะก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจ
ก็ถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เนาะ ไอ เดียการตลาดของเขา นะคะทีนี้ ยอดเลย